ให้ดวงตะวัน ตกทางนั้น ทางทิศตะวันออก เหมือนบอกให้ฝน จะหล่นลงมา
จากฟ้า และรอเวลา ให้มันเดินย้อนไป
สวัสดีค่ะ แหม energy เยอะเจอทีไรนะคะ ก็พ สวัสดีครับ
ลังเยอะตลอดเลย กลับมาอีกครั้งเออกลับมาอีกครั้ง กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะสำ
เกิลนี้ต้องเป็น Zero เออมันเหมือน เป็นการกลับไปเริ่มต้น Set Zero
กันใหม่นะครับ ก็เพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกว่า ค่ะ
พวกเราเนี่ยก็ได้ย้ายได้ย้ายบ้านไปที่มิวสิก
Move Entertainment นะครับ ก็ในเพลงนี้ ค่ะ
มันก็จะมี เขาเรียกว่าเป็น เป็นการให้กำลังใจครับเหมือนแบบว่า

การที่แบบว่ากลัวที่ต้องไปเริ่มอะไรใหม่หรือว่ากลัวที่แบบว่า จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ค่ะ
มันจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าถ้าเราไม่ลองปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่า มันจะเป็นไปได้
หรือเปล่า เหมือนรอให้เธอหันมอง ใครก็คงไม่คิดจะลองแต่ว่าฉันเองอยากขอ ลองดูได้ไหม เปลี่ยนบ้านย้ายค่ายการทำงานของเราเป็นยังไงบ้างไหมเปลี่ยนไปไหม มันเหมือนมันเหมือนย้ายบ้านแบบไปเคยไปทั้งชุมชนไหมฮะ คือเพื่อนบ้านอะไรก็มากันหมดเลยอย่างเงี้ยครับ
มาเรียนรู้กันไม่นานเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยกัน
เคยทำงานด้วยกัน ครับไม่ว่าจะเป็นคุณฟองเบียร์

ฝ่ายอื่นเราก็รู้จักกันรวมไปถึงหัวหน้าใหญ่ของเรา
คุณจุ๊บวุฒินันนั่นคือเป็นพี่น้องกันมานานแล้ว
ก็เป็นคนดนตรีด้วยทำด้วยกันมา แหละ เออ ใช่ แล้ว
แล้วมัน เริ่มยังไงบรรยากาศเพลงเนื้อเพลงมันมายังไง ครับ ก็คือ อย่างตอนที่ทำมันก็คืออย่าง
ก็คือพอผมได้ยินเสียงฟ้าฝนข้างนอก
โอ้ยโคมคามเหลือเกินอะไรกันนักหนาเนี่ย
แต่พอคิดไปคิดมา ก็แบบ ไม่รู้ข้างนอกหรือว่าห้องข้างๆ ก็คือรู้สึกว่าแบบ

จับแล้วครับ อะ

มาผมก็เลยเลยลองจำจำลองลูกลีดกีตาร์แบบเออให้มัน

แล้วก็ได้เป็นท่อนท่อน pre-chorus มา

อย่างเงี้ย บอกให้ ฝน
จะหล่นลงมาจากฟ้า

ครับ แล้วเปลี่ยนบ้านใหม่เอ่ยอะไรเอ่ยเราก็เฮ้ยซิงเกิลเนี้ยเราขอกลับ
มาเป็นแบบ ใส่แบบความสนุกแบบเราเต็มที่ก็แล้วกัน Zero อืม แล้วพอ ย้อนกลับไปเป็น Zero และ Zeal ที่มันเป็น Zero เนี่ยเป็นยังไง Zero

ก็เหมือนเดิมแต่ว่าหมายถึงว่าบทบทใหม่ของเรา
จากการพอย้ายบ้านใหม่แล้วก็ได้เริ่มทำอะไรสนุกๆของเราในก้าวใหม่หลายหลายหลายเรื่องแล้วนะ
ก่อนหน้าที่จะเป็น Single Zero เนี่ยเราก็ได้ทำเป็น line section ของเรา
ตอนนั้นเราใช้ชื่อว่า Land Life Concert
ก็คือเราเอาเพลงที่เป็นเพลงที่หาฟังยาก ๆเอากลับมาเล่นให้กับแฟนเพลงฟัง อืม
เพื่อที่เราจะส่งต่อกลับมาว่าเฮ้ยเรากำลังจะกลับมากับซิงเกิลใหม่นะ Zero

เล็กเหมือน กัน ใช่ เขาจะมา ด้วยนี่ใช่ไหมครับ เออโอ้ย
จะพลาดได้ยังไงเรื่องความมันอย่างนี้เกริ่น
เหลือสักนิดนึงไหมมีปาร์ตี้แล้วจะมีความพิเศษยัง ไงบ้าง อ่าคอนเซ็ปต์ยังไงบ้างคอน คอนเซ็ปต์มันยังไงใช่ไหม อะ

ณวันที่พวกเรายังไม่เป็นซิลเนาะ
ว่าพวกเราเนี่ยผ่านมือใครมาบ้าง
รวมถึงแฟนคลับจะได้ใกล้ชิดมาก ๆมี ใช่ ครับผม

ครับหน้าแนบว้ายพูดละจักกะจีขอตามไปดูได้ไหม

รุ่งนี้นะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวรอติดตามเลยว่าบรรยากาศของปาร์ตี้
เป็นงานที่เรียกว่าเลี้ยงขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน

รับรองว่ามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ แล้วก็ร่วมใกล้ชิดกับแฟนๆด้วยเนาะเอา

ครับ สวัสดีครับ ให้มันเดินย้อนไป